ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันทร์นะฮะ

ชื่อว่าขนมหีควายกับขนมควยลิง
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งแต่มันเป็นชื่อขนมครับ

เหลือบไปเห็นคนคนหนึ่ง

เอ็งวากอะไร โอ้ย กูถามว่า

มให้ให้ควาย มีดนะมีดนะโดนแทง แค่ถามหาร้านขนม

แทง ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ตายเลยทีเดียว

เดี๋ยวนะ ร้านควายยิ้ม
หรือว่าจะใช่กันแน่ครับ

เฮ้ย แม
มันคล้ายคล้ายครับมาดูใหม่

แหมที่นี่เขาใช้ภาษากันแบบนี้เหรอฮะ
ภาษาไทยพื้นเมืองบ้านบ้านลาจันนะครับ

ทำไมถึงตั้งชื่อว่าขนมหีควายครับ
ปู่ย่าตายายเราเล่าให้ฟังมาว่า
ตากับยายคู่นึง เขามีอาชีพทำนา เออเออ

หลัง จากเสร็จจากการทำนาก็มาทำขนมกินกัน อ๋อ

ก็ไม่รู้จะบอกกับคุณตาว่ายังไง

พูดกันแบบติดตลกมาตั้งแต่บัตรนั้นจนถึงวันนี้

อันดับแรกเราต้องล้างมือเพื่อความสะอาดนะฮะคุณผู้ชม

ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวมันแครอทมีมะพร้าว

เห็นรู้ไม่ได้เลย

แล้วก็ปั้นให้มันกลมๆก่อนอ่า

อุ้ยยาวๆด้วย เออแล้วจับมา รวมกันแล้วก็ให้เป็นแบบนี้ครับ

หมูยอเฮ้ยหมูยอเฮ้ยเลย

ก่อนจะทานจะต้องดมก่อน

อุ้ยหอมมันหอมกลิ่นแบบแป้งคุณ

ฝากร้านควายยิ้มนะครับ ตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจัน

ครับ อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูต่อ
ขนมคล้ายกับหีควาย

เห็นหรือยังครับ ยังใหญ่ใหญ่ใหญ่ พอกลิง ยังเลยขอรับ ใหญ่ไหมครับ พอตัวพอตัวพอตัวนะ ไปแล้วครับคุณพี่ โอ้ไป ขอเรียกมา ขอบน้ำใจนะขอรับ
ต่อครับคุณผู้ชม อากาศกำลังดี โอ้โห เอาละเอาละคุณผู้ชมเจอแล้ว ไม่คิดว่าที่สิงห์บุรีจะมีเหมือนกัน

ยังไงนะฮะคุณพี่ยังไงนะฮะคุณพี่

คือมันมีชุมชนชุมชนหนึ่งที่จันทบุรี

แล้วทีนี้เขาเหมือนกับว่านั่งอ้าขาโชว์ของลับ

เอ๊ะอันนี้แหละขนมควยลิงอันนี้คือข้อมูลของผม

แงะไปทิ้งนมคุยลิง
ทำยากไหมตามคุณแม่ไปข้างหลังไปเลยฮะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นแป้งอะไรฮะ แป้งข้าวเหนียวดำ

แล้วก็ปั้นเป็นรูปทรงเกลียวแบบนี้
น้ำก็คือต้องต้มให้เดือด
ของใครของแท้ดูเอา หวานมันหอมมะพร้าวมากเลยอะ
อร่อย ถ้าใครอยากจะมากินขนมควยลิงที่ร้านคุณแม่ อยู่ตลาดย้อนยุคบ้านระจันจังหวัดสิงห์บุรี